เงินกู้นอกระบบกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
ช่วงนี้มาบ่อยนะคะเรื่องของพิษเงินกู้นอกระบบเนี่ย
แต่ว่าสำหรับรายนี้เนี่ยนะคะเจอเรื่องของการไปกู้เงินนอกระบบ
สามสิบแห่งด้วยกันค่ะส่งดอกรวมๆแล้วเนี่ย
ทบเจ้านู้นมาโปะเจ้านี้วันหนึ่งสองหมื่นบาท ฮะ
คือเขากู้กู้หลายเจ้ามากจนส่งดอกไม่ไหวนะคะ
ไปมาต้องจ่ายดอกในวันละสองหมื่นบาทคุณผู้ชม
จ่ายไม่ไหวสิคะแต่ว่าเจ้าหนี้เนี่ย
ก็ทวงโหดนะ โดยการเอากาวเนี่ย ฮะ
หยอดที่รูกุญแจไม่ให้เข้าบ้านซะงั้นเนี่ยค่ะ
ก็เป็นประเด็นขึ้นมาเลยค่ะโดยนางสยามนนะคะเป็นชาวอำเภอคูเมือง
จังหวัดบุรีรำคือก่อนหน้านี้เนี่ยเธอมีอาชีพขายอุปกรณ์การเรียนการสอน
เขาก็ไม่ได้ใช้ก็ไม่ได้ขายก็ต้องไปกู้เงินนอกระบบมาตอนแรกกู้หมื่นหนึ่งก่อน
วันที่กู้ถูกหักไปแล้วพันหนึ่งก็ได้รับแค่เก้าพัน
แล้วก็ต้องส่งรายวันวันละห้าร้อยก็พอหมุนได้บ้าง
เขาบอกหลังการเงินก็ฝืดเคืองขายของไม่ได้
ก็กู้รายใหม่มาอีกไปใช้รายเก่า
สุดท้ายกู้ไปกู้มาทั้งหมด สามสิบ รายอย่างที่บอก
รวมแล้วกู้กว่าสี่แสนบาท
ก็ต้องส่งเงินรวมแล้ววันละสองหมื่นบาทค่ะ

แล้วก็กู้รายอื่นก็ไม่ได้แล้วเพราะเยอะแล้ว
ตนเองตอนนี้ก็เลยต้องเผชิญกับการถูกทวงหนี้รายวันมาตลอด
เขาบอกบางรายถึงขั้นขู่เผาบ้านเลยนะ
แล้วก็มีโทรไปหาลูกสาวด้วยนะคะ
เพราะว่าก็ต้องให้เบอร์ไปตอนที่ทำสัญญากู้ใช่ไหมคะ
ลูกสาวเองก็เดือดร้อนเพราะว่าเรียนก็ไม่ได้
ต้องรับโทรศัพท์เจ้าหนี้ทั้งวันค่ะ ปกติร้านพี่มันจะขายเกี่ยวกับพวก
ต้องได้แบบกู้กับพวกนี้นะคะ แรกแรกก็กู้แค่ หมื่นนึงส่งวันละห้าร้อย แต่ประเด็นที่จะเล่าวันนี้ก็คือ
เมื่อปลายเดือนที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็เกิดอาการข้างเคียงก็ต้องไปนอนที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะ
พอจะเข้าบ้านไขกุญแจไขไม่ได้ค่ะไขไม่ได้
ช่างทำกุญแจบอกว่ามีคนเอากาว
กาวตราช้างหรือว่ากาวร้อนเนี่ยค่ะ
หยอดไม่ให้เปิดกุญแจแล้วก็ติดป้ายประจานหน้าบ้านด้วยคำหยาบคายด้วย
เธอก็เลยบอกว่าแหมรู้สึกว่าเริ่มจะไม่ปลอดภัยแล้ว
สามีก็เป็นตำรวจไม่สามารถช่วยเหลือได้
ก็เลยต้องเอาเรื่องนี้ไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมนะคะ
แล้วบอกว่าแหมน่าจะเจรจายาก
เพราะว่าแก๊งเงินกู้รายวันก็ไม่เดินทางมาไกลเกลี่ยด้วยค่ะ